เพราะว่ามีคนขนแรงงานต่างด้าวเนี่ย
ข้ามมาแล้วก็แหกด่านด้วยนะคุณผู้ชมแหกด่านข้ามอำเภอ
ดูสิคะเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องขับจี้ขับไล่ตามเลยนะคะจนท้ายที่สุด
จนมุมได้เพราะว่ารถคันนั้น
เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติการคุณผู้ชมเห็นปาเจโร่ขาวนี่นะคะ
บนนั้นน่ะมีแรงงานต่างด้าวอัดอยู่เป็นสิบสิบเลยนะ
ตำรวจสภ.ทองผาภูมิเขาได้รับแจ้งค่ะว่า
มีขบวนการขนแรงงานชาวเมียนมา
มาจากชายป่าน้องหวายหลังที่ว่าการอำเภอทองผาภูมิ
แล้วก็เนี่ยค่ะบอกเลยทะเบียนรถอะไรปาเจโร่สีขาว
ทีนี้เขาก็มีการประสานหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรี
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตชดหนึ่งสามห้าฝ่ายปกครองอำเภอทองผาภูมิ
ตำรวจทางหลวงโอ้โหมีการผนึกกำลังกัน

พยายามให้หยุดให้จอดก็ไม่หยุดไม่จอดค่ะหนีไปเรื่อย
ปรากฏรถเสียหลักพุ่งลงไปลงข้างทางไปชนเสาไฟฟ้าค่ะ
แล้วพอไปดูนะในรถที่ขนแรงงานต่างด้าวเนี่ยอัด
กันอยู่คุณผู้ชมผู้ชายสิบสองคนผู้หญิงสามคนรวมเป็นสิบห้า
คนขับนี่นะคะคือนายนาริน วุชัยภูมิอายุ ยี่สิบแปด ปี
ตำรวจจับกลุ่มตัวค่ะแล้วนายนารินเนี่ยก็ให้การเบื้องต้นนะ
ได้รับการว่าจ้างมาจากผู้ชายชื่อก๊อฟ
บอกให้ขับรถไปรับแรงงานต่างด้าวตรงหนองหวาย
ให้เอามาส่งที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี
ตัวนายนารินจะได้ค่าจ้างห้าพันบาทในการขนแรงงานต่างด้าวมา

แรงงานนั่งอยู่ถูกตำรวจจับกุมเนี่ยนะคะ
ซึ่งตัวแรงงานเขาก็ให้การผ่านล่ามนะ
ว่าเข้ามาโดยช่องทางธรรมชาติแล้วก็ต่อหลายต่อเหลือเกินค่ะ
ขึ้นรถยนต์ก่อนแล้วก็ไปลงเรือตามอ่างเก็บน้ำ
ขื่อนวัชิราลงกรเดินทางในสองวันเต็มนะ
เขาเข้ามาจะไปในพื้นที่ชั้นในของจังหวัด

คนนึงต้องจ่ายให้กับนายหน้าไปคนละ สองหมื่นถึงสามหมื่น บาท
คุณคิดดูสิแล้วทั้งสิบห้าคนเขาไม่มีเอกสารอะไรแสดงกับเจ้าหน้าที่เลย
ก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนที่สพทองผาภูมิ
แล้วคิดดูทั้งรถเนี่ยนะสิบห้าคนจ่ายคนละสองหมื่นสามหมื่น
แปลว่าในหน้าได้รวมไปเนี่ยสามแสนถึงสี่แสนห้าเลยนะ ค่ะ
แล้วก็จากรายงานจากการตรวจค้นรถของนายนาริน
ก็เจอยาบ้าเม็ดหนึ่งเจอไอซ์บรรจุถุงพลาสติกจำนวนนึง
ก็ต้องตรวจปัสสาวะนายนารินด้วยเพื่อที่จะหาสารเสพติด
แล้วถ้าเกิดเจอเนี่ยก็แจ้งข้อหานะคะมีสารเสพติดด้วยนะคะ